ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะฮะ

เด็กประถมมัธยมเนี่ยเดี๋ยวชวนท่านผู้ชมคุณเขมสอนด้วย
ไปช่วยลูกหลานทำการบ้านกันหน่อย
ค่ะยังคิดอยู่เลยถ้ามีลูกแล้วต้องสอนลูกทำการบ้านนะ

แต่ถ้าเกิดบางข้อสอบหรือว่าแบบฝึกหัดเราดูแล้วเออมันน่าจะ
มันต้องถูกแล้วนะแต่ทำไมคุณครูบอกผิดอันนี้มันจะเครียดกว่าเดิม
ค่ะนะฮะมีคุณพ่อคนหนึ่งนะฮะลูกเป็นเด็กนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดชุมพรโรงเรียนไหนเดี๋ยวบอกเพราะว่าท่านผอเขาออกมาชี้แจงแล้ว
ค่ะ อ่าเพจเฟซบุ๊กดังอย่างเพจล่าเนี่ยเขาได้รับการสอบถามร้องเรียนมา
อืมว่าลูกเนี่ยได้รับแบบฝึกหัดมาคือเพราะเอิญคุณพ่อเนี่ยเขาไปเห็น
โต๊ะการบ้านโต๊ะหนังสือของลูกอะนะ ค่ะก็เลยจะเข้าไปช่วย
ก็เลยเอ๊ะจะดูมีอะไรบ้างก็เห็นแบบฝึกหัดที่ลูกได้มา
ครูเขาสอนพิเศษวันเสาร์เป็นครูภาษาไทยสอนฟรีนะโรงเรียนนี้สอนฟรี
แต่คุณพ่อเขาสงสัยท่านผู้ชมทางไลน์ที่หน้าจอกับเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะครับ
ลองตอบดูหน่อยเดี๋ยวผมจะดูว่าใครตอบว่ายังไงบ้างเนี่ยนะ
เอาเขามีหลายข้อหนึ่งในนั้นที่คุณพ่อเขาสงสัย
เอาข้ออันนี้ข้ออะไร สิบเก้าสิบเก้านะ สิบเก้า
ขุนขุนนี่คือชื่อคนนะขุนอยากเห็นหมี
พ่อก็พาขุนไปสวนสัตว์ แล้วก็เห็น ข้าง
ฮิปโปแมวน้ำเสือดาวสิงโต
สัตว์ที่ขุนอยากเห็นคืออะไร
ก็มีข้อหนึ่งคือข้างใช่ไหม
ช้าง อ่าช้างใช่ไหมช้างหรือช้างนะ
สองคือหมีสามคือแมวน้ำค่ะ

การตอบเนี่ยคือให้ทำเครื่องหมายกากบาท
ทับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่สุดเพียงคำตอบเดียว

ลูกก็ตอบว่าสัตว์ที่ขุนอยากเห็นก็คือหมีไง

อ่าทำเครื่องหมายผิดอย่างเดียวอ่าแต่ครูไม่ได้เฉลยไงอืม

ขุนอยากเห็นนะแต่ขุนเขาอยากเห็นหมี

ท่านผู้ชมตอบว่าอะไรเนี่ยเนี่ยก็อยากเห็นหมี

วันนี้เป็นวันเกิดของหนู

เมื่อวานเป็นวันเกิดของช้าง
ส่วนพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเต่า

วันต่อไปเป็นวันเกิดของใคร

หนึ่งหนูสองช้างสามเต่า
วันต่อไปเป็นวันเกิดของเต่า
เพราะว่าวันนี้คือวันเกิดของหนูใช่ไหม

ลูกก็ทำเครื่องหมายว่าวันต่อไปคือวันเกิดของเต่า
ค่ะ ท่านผู้ชมตอบว่ายังไง

แต่คุณครูทำเครื่องหมายผิดเหมือนเดิมเลย

ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมก็เต่าเนี่ยเต่ากันเต็มเลยนะครับ
คุณพ่อเขาก็เลยสงสัยเขาก็ไม่ได้ติดใจหรอกว่า
จะไปเอาผกเอาผิดร้องเรียนอะไรเพราะคุณครูเขาสอนฟรีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็แค่อยากรู้ว่าทำไมถึงกาเครื่องหมายผิดมา
ก็อยากจะให้อธิบายไงอยากให้ครูอธิบายหน่อยว่าเหตุผลมันคืออะไร
ใช่ จะได้อธิบายลูกถูกด้วยอธิบายต่อได้

ลูกตอบถูกแล้วแต่ คุณครูทำเครื่องหมายผิดอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะได้รู้
จะได้สิ้นความสงสัยนะครับ
หลังจากที่เพจล่าได้เอามาลงคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ตั้งข้อสงสัยกันมากนะฮะ
มีคุณครูภาษาไทยคนที่สอนพิเศษให้อยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
ตกลงนะครับทางผู้บริหารของโรงเรียนบอกว่าก็เห็นแล้วนะ
หลังจากมีโพสต์นี้ไปยังเพจชื่อดังทางสังคมออนไลน์
รับว่าโรงเรียนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่
ส่งผลกระทบอยู่นะครับ ซึ่งทางรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนคือโรงเรียนสหกรประชานุกูล ได้ชี้แจงแบบนี้ครับ
แบบทดสอบหรือว่าแบบฝึกหัดที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ของโรงเรียน
ค่ะโรงเรียนไม่เคยใช้เอามาสอบเด็กหรือมาเป็นแบบฝึกหัดให้เด็กทำเลย
นี่ท่านรักษาการผอก็คือคุณครูจริญญาเรืองแก้ว
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ แล้วก็บอกว่าวันที่อ้างถึงนะครับ
ว่าเนี่ยมีการทดสอบให้ทำแบบฝึกหัดในช่วงสิบสามถึงสิบห้าพฤษภาคมเนี่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงปฐมนิเทศของโรงเรียนนะอืม
แล้วก็เป็นช่วงของการปรับพื้นฐานเบื้องต้นเท่านั้นไม่มีการสอบฮะ ค่ะ
สอบข้อเขียนสอบอะไรเนี่ยไม่มีทั้งสิ้นและโรงเรียนแห่งนี้
โรงเรียนสหกรประชานุกูลที่ถูกพาดพิง ก็เป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้เด็กในพื้นที่เข้าเรียนแบบทั่วถึง
โดยไม่ต้องสอบแข่งขันเพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องนำข้อสอบลักษณะนี้
มาใช้วัดพื้นฐานกับเด็กค่ะข้อสอบดังกล่าวดูแล้วเป็นข้อสอบที่ใช้สำหรับเด็ก
ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เป็นข้อสอบที่ให้เด็กอ่านแล้วก็วิเคราะห์ผลสำฤทธิ์
หรือการประเมินความสามารถในการอ่านซึ่งข้อสอบแบบทดสอบจะส่งมาจากกรมหรือส่วนกลาง
ทางโรงเรียนจะไปรับที่เขตพื้นที่การศึกษาเพื่อเอามาสอบแล้วเอามาใช้ในเทอมที่สองของภาคเรียน
ข้อสอบแบบนี้ต้องเอามาใช้ในเทอมสองของภาคเรียนแต่นี่เพิ่งประถมนิเทศ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าทางโรงเรียนยังไม่เคยเอามาใช้กับเด็กเลยค่ะ
ในเรื่องของข้อสอบนะคะ ข้อสอบนี้นะคะตั้งแต่เปิดเรียนมาเนี่ย
เรายังไม่มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่
นำแบบทดสอบมาวัดผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเพราะนักเรียนอยู่ในช่วงของการปรับตัว
นะคะฉะนั้นจากข้อมูลดังกล่าวที่เราได้รับข้อมูลจากเพจล่าเนี่ยค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่เป็นความจริงค่ะ แต่ว่าผู้ปกครองเขาก็ยืนยันว่าเขาได้มาจากโต๊ะของลูกนะ
ก็ไม่รู้ลูกเขามาจากไหนแต่ว่าเป็นการสอนพิเศษวันเสาร์อะไรอย่างนี้นะ
ที่ที่เขาให้ข้อมูลกับทางเพจล่าไว้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางรักษาการผอบอกว่า
การสอนพิเศษเนี่ยทางโรงเรียนจะมีการสอนหรือว่าติวเป็นครั้งคราวตามความเหมาะสม
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเย็นของวันปกตินะวันเสาร์ก็ไม่ได้มี
หรือบางครั้งอาจจะนัดผู้ปกครองในช่วงที่ว่างหรือสะดวกให้พาเด็กนักเรียนมาในวันหยุดก็มีบ้าง
ส่วนข้อมูลตามที่เพจเอาไปลงนั้นว่าเป็นการสอนพิเศษ ก็ยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่มีนะ ค่ะ
ตามวันเวลาที่มีการอ้างอิงกันไว้เนี่ยอันนี้ไม่มีอืม
ก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อหรือว่าน้องไปทำมาจากตรงไหน ค่ะ
แล้วใครจะเฉลยให้เราล่ะแบบเนี้ย ก็เนี่ยคุณผู้ชมเต็มเลยเราก็เฉลยของเรากันเอง
ค่ะได้ค่ะ แล้วมันจะตอบอย่างอื่นได้อีกเหรอคุณเขียนมาสอน
ใช่ไงเราก็ว่าเราเออตอบถูกนี่คุณผู้ชมก็ตอบกันมาเยอะมากนะ
โชคดีแล้วล่ะที่เราจบกันมานานแล้วการบ้านเด็กสมัยนี้ยากจริง
ยากใช่ไหมลูกคุณอายุเท่าไหร่นะ อ๋อ ตอนนี้สิบขวบ
จะขึ้นปหกเนี่ยจะเปิดเรียนจันทร์หน้า ยังกลุ้มอยู่เลย ค่ะก็ต้องสอนการบ้านแล้ว